เครือญาติกันเจ็ดคนนั่งเรือไปเยี่ยมญาตินะครับ
ที่บริเวณแม่น้ำซองกะเลียใกล้กับสะพานหมอน
เหตุการณ์ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็มีคนเจ็บด้วยครับ
เกิดขึ้นกลางแม่น้ำซองกาเลียบริเวณใกล้กับสะพานอุตมานุสรหรือว่าสะพานหมอนอำเภอสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรี
เย็นเมื่อวานนี้เองนะฮะคือด้วยความที่ฝนมันตกติดต่อกันหลายวันน้ำมันก็เพิ่มสูงขึ้นน้ำอาจจะไหลแรงหน่อยนะฮะ
ชาวบ้านได้รับแจ้งให้ทางด้านของหน่วยเฉพาะกิจลาดย่าครับส่งชุดปฏิบัติการทางน้ำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยหน่อย
พอไปถึงปุ๊บเนี่ยไปพบเรือเรือโดยสารเนี่ยติดเครื่องติดเครื่องยนต์ด้านท้ายอยู่ล่มอยู่นะฮะแล้วก็พลิกคว่ำอยู่ที่บริเวณแม่น้ำห่างจากสะพานมอญสักสามสิบเมตร
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยติดอยู่ใต้ท้องเรือหนึ่งคนคือในตูอายุสามสิบสี่ปี ส่วนผู้ที่โดยสารไปหกคนได้รับการช่วยเหลือออกมาอย่างปลอดภัย
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีชาวบ้านเจ็ดคนเนี่ยเป็นผู้ชายสองผู้หญิงสามเด็กหญิงอีกสองคนรวมเป็นเจ็ดทั้งหมดเนี่ยเป็นชาวกะเหรี่ยง
อยู่ในหมู่บ้านเสน่ผ่องนะฮะกำลังจะเดินทางไปเยี่ยมญาติที่หมู่บ้านซองกะเลียซึ่งต้องโดยสารเรือโดยสารที่ท่ามเรือตรงสะพานมอญ
แต่ระหว่างที่ทางด้านของคนขับเรือคือนายโจปี้ซึ่งเป็นชาวพม่าเนี่ยฮะขับเรือออกจากฝั่งได้ไม่ไกลเท่าไหร่
เรือเนี่ยต้านกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากไม่ไหวเพราะฝนมันตกด้วยนะครับประกอบกับเรือเนี่ยบรรทุกผู้โดยสารมากเกินไปมาเจ็ดคนทำให้รับน้ำหนักไม่ไหว
น้ำเนี่ยค่อยเอ่อทะลักเข้าท่วมในเรือครับจนไม่สามารถจะควบคุมได้เรือเอียงแล้วก็พลิกคว่ำนะฮะแล้วตอนนั้นเนี่ยกระแสน้ำมันมาเร็วมาแรงมากนะฮะ
ขณะเดียวกันในตัวเองคนที่เสียชีวิตนั้นก็พยายามว่ายน้ำไปช่วยเด็กหญิงสองคนแต่ตัวเองกลับหมดแรงแล้วก็จมน้ำซะก่อนแต่เด็กสองคนนั้นรอดนะครับ
เหตุการณ์นี้ก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งแล้วก็รอดทั้งหมดหกคนด้วยกัน